ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งมาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เธออยู่ที่อ่างทองนะเธอบอกว่าเธอถูกอดีตสามีเนี่ย
แอบซ่อนกล้องเอาไว้ในหลอดไฟ มันมีกล้องวงจรปิดที่เป็นลักษณะหลอดไฟใช่ไหมเดี๋ยวนี้ ค่ะ
อืมนะฮะแล้วก็อัดคลิปตอนที่มีเพศสมพันธ์กัน
แล้วมาข่มขู่เรียกเงินเธอสองแสนบาท บอกถ้าไม่ให้เนี่ยจะปล่อยคลิป
แล้วจะตามไปฆ่าให้ตายด้วย นี่นะฮะหลักฐานที่หญิงสาวคนนี้
บอกว่าถูกอดีตสามีสมมุติว่าชื่อตองก็แล้วกันนะ
ซ่อนกล้องในหลอดไฟบนเพดาน อัดคลิปตอนมีเพศสัมพันธ์
ตอนที่ยังคบหากันอยู่นะแล้วก็เอาไปส่งต่อในกลุ่มเพื่อน
แล้วก็มีแชทข้อความที่อดีตสามีเนี่ยขู่เรียกเงินนะ
โดยส่งไปให้กลุ่มเพื่อนผู้เสียหายนะครับ นี่ บอกสองแสนเรื่องเงียบลบทิ้งเลยนะ
นั่นใคร อ่าส่งไปให้เพื่อนเขานะ อ่า บอก ตองงานแก้ อ่า ตอง
แก้อะไรอะ คนที่ขาย อะไรไม่รู้คือน่าจะพิมพ์ผิดด้วยอะ
นี่ตรงเนี้ยนะฮะ อ่า คนที่ขายรถ ตองงานแก้คนที่ขายรถ
ต้องพิมพ์ซ้ำว่าคนที่ขายรถอ๋อนะแล้วก็มีคลิปเสียงที่ ในตองเนี่ย
มขู่ผู้เสียหายบอกว่าถ้าหากไม่ยอมจ่ายเงินให้
เตรียมตัวหายสาบศูนย์ได้เลยบอกลาครอบครัวได้เลย
อันนี้อันนี้อีกใช่ไหมที่ส่งไป นี่อะไรเนี่ย
บวกค่าไม่แจ้งความลักทรัพย์ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาท สองแสน บาทถ้วนโอนรายเดือนเข้าบัญชี
สนใจเรทกี่เดือนก็ว่ามาผ่อนดอกเบี้ยน้อยละร้อยละสิบห้าต่อปี

คือพอส่งคลิปของของตัวเองกับอดีตภรรยาที่แอบถ่ายไว้เนี่ย
แล้วก็ส่งข้อความไปให้เพื่อนเขาเพื่อให้ไปบอกเรื่องเรียกเงิน
ก็คือว่าถ้าไม่ผ่อนก็ ไม่เกินพรุ่งนี้ ทราบแน่ สาบสูญไร้ร่องรอย ถ้าไม่ได้คืนก็
ตามนั้นเนี่ย ขอเวลาสองวันให้มันล่ำลาผัวล่ำลาแม่มันแล้วก็ไปบอกลาลูกได้เลย ถ้ามันไม่ใช้ไม่ผ่อนมานะเพราะของ
กับมันแน่นอน ของคืออะไรเป็นหนี้กันหรือเปล่าเนี่ย นี่ดูสิเห็นไหมฮะคือขู่แบบนี้เลยนะครับ
เขาก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลังนะฮะ ค่ะ
หญิงสาววัยสามสิบสี่ปี
ไปแจ้งความดำเนินคดี

ลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนในตองเนี่ยมักจะพยายามถ่ายคลิปเวลามีเพศ
สัมพันธ์กัน แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในตองเนี่ยยังแอบซ่อนกล้อง เอาไว้
ที่หลอดไฟ จากนั้นปีหกสาม ในตองเนี่ยไปติดยาเสพติดแล้วทำร้าย
ร่างกายเธอบ่อยครั้งเธอก็เลยขอหย่าในตองเนี่ยพอเขาหย่ากัน
แล้วนะฮะปีหกสามที่เธอขอหย่าเนี่ยนะฮะในตองเนี่ยแคปภาพตอนมีเพศสัมพันธ์
กันส่งมาให้ เรียกเงินสองแสนบาทขู่ว่าถ้าเกิดไม่ให้เงินจะปล่อย
คลิปเต็ม เพราะที่ส่งมาเนี่ยเป็นแค่ ภาพที่แคปมาจากคลิป จาก นั่น
นั้นในตองก็โดนตำรวจจับข้อหาเสพยาเสพติดติดคุกไปสองปี
ซึ่งในตองเนี่ยอาจจะคิดว่าตอนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยไปแจ้งตำรวจ
เอาเรื่องเสพยาเสพติดไปบอกตำรวจในตองก็เลยโกรธแค้นตั้งแต่
ตอนนั้นเรื่อยมา กันยายนปีที่แล้วหกห้าในตองพ้นโทษออกมาจาก
คุก ก็มาขู่อีก เรียกเงินอีกแลกกับการไม่ปล่อยคลิปพร้อมกับ
ขู่ว่าถ้าจะไม่ให้เงินเนี่ยคราวนี้จะฆ่าให้ตาย นี่นะฮะนอกจากนี้
นะครับยังขู่แจ้งความอดีตภรรยาในข้อหารักทรัพย์อีกนะฮะอ้าง
ว่าทรัพย์สินของในตองนี่หายอีกนะฮะ บอกว่ามีทองคำแท่งแท่งละห้า
บาทห้าสิบห้าแท่ง ทรัพย์สินของตอง ทองรูปภัณฑ์ น้ำ รวยมากนะนั่นน่ะ
หนักเก้าร้อยสี่บาท โน้ตบุ๊กห้าเครื่อง ไอแพดห้าเครื่องพระเครื่อง ตองมหาเศรษฐี โอ้โห
แหวนเพชร กระเพาะปลายังทวง ถุงยางอนามัยก็ทวง บอก เดี๋ยว ต้อง
มีเจลหล่อลื่นอีกตอนที่ติดคุกไปเนี่ยแล้วออกมาเนี่ยของหาย ต่อห้อง
และยาพลังแร็ด คืออะไร เขาเอาไว้ทำไมเนี่ยยาพลังแร็ดเนี่ย ต้อง
ไม่ได้เสพใช่ไหม อันนี้อันนี้เสพไม่ได้ฮะอรัชพรรู้สึก ถ้าตามข้อ
มูลผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอก เหมือนเอาไว้ทาหรือยังไงเนี่ยแล้วมัน
จะทนเหมือนแร็ด นี่รวมมูลค่าทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทตองมาทวง
จากผู้เสียหายอดีตภรรยา แต่มาข่มขู่เขาจะ ตองทวงแค่สองแสน
เอาเงินสองแสนไอ้ทรัพย์สินที่หายเนี่ยโอ้โหดูสิท่าทางร่ำรวย
เนี่ยนะฮะไปให้กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนเพื่อจะกดดันให้ผู้เสีย
ยอมจ่ายเงินให้ ซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายเธอบอกเธอ
เครียดมากนะคือมันอับอายแน่นอนอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะแล้วยังต้องมาระวังเรื่องการขู่
จะฆ่าให้ตายจะให้หายสาบศูนย์อีกนะครับก็เลยมาร้องขอความ
ช่วยเหลือคุณกันจอมพลัง เวลาเขาถือโทรศัพท์หนูจะพยายามระวังตัวเองมากเพราะว่าหนูก็กลัว แต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปติดตั้งแต่เมื่อไหร่

หนูถึงต้องขอความช่วยเหลือไปจากคุณกัน
เพราะว่าลำพังหนูตัวคนเดียวหนูทำอะไรไม่ได้
ถ้าหนูแจ้งความหนูก็ได้แค่แจ้งความ
หนูทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้เลย
หนูว่าช็อกหนูเครียดมากนะ
แต่ว่าแบบหนูก็พยายามแบบปลอบใจตัวเอง
ว่าเราไม่ได้เป็นคนดังนะอะไรอย่างนี้

แต่เขาก็ไม่หยุดทำร้ายหนูสักที
อันนี้นามสมมุตินะ แม่บังเอิญสมมุติชื่อมิ้นพอดี ค่ะ
ทุกผู้ชมครับคุณสุชาดาที่ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ได้เจอกับเพื่อนของคุณมิ้นท์นะฮะ
เพื่อนบอกว่าไม่รู้สาเหตุอะไรเหมือนกันนะครับ
ทำให้ในตองเนี่ยคิดแผนแล้วก็ทำอะไรที่มันชั่วร้ายแบบนี้
จงใจเก็บคลิปเขาไว้เอาไว้แบล็คเมล
แล้วยังส่งต่อไปให้เพื่อนอีก
เพื่อกดดันให้อดีตภรรยาเนี่ยจ่ายเงินให้
มีตามราวีไปถึงที่ทำงานด้วย
บุกไปทำร้ายแม่ของเพื่อนที่คอยช่วยเหลือหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ด้วย
ขณะเดียวกันนะครับคุณกันจอมพลังบอกว่า
ตอนนี้ได้ประสานไปยังตำรวจสพเมืองอ่างทองนะฮะ
เพื่อให้รวบรวมหลักฐาน ในการขอออกหมายจับในตองให้เร็วที่สุดนะครับ
เพราะเข้าข่ายบุคคลอันตรายพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นภัยกับผู้เสียหายมาก ทั้งคมขู่ทั้งคุกคาม
ถึงขั้นบอกจะเอาชีวิตเขา
เรื่องนี้ต้องเร่งด่วนดำเนินการอย่างรวดเร็ว
เพราะว่า ตอนนี้ ยิ่งช้านะครับชีวิตน้องเนี่ยยิ่งลงเหวนะครับ
เพราะว่าทางผู้ชายเนี่ยนะครับก็พยายามตามคุกคามเพื่อให้น้องเนี่ยทำงานไม่ได้
วันนี้เอาให้ถึงที่สุดอย่างน้อยจะให้ไปติดกี่ปีก็แล้วแต่
ก็หายไปจากชีวิตของน้องนะครับ จะกี่ปีก็แล้วแต่น้องยังไปตั้งหลักได้
ยังไปเดินหน้าได้แต่ดีกว่าให้น้องต้องทนอยู่อย่างนี้
วันนี้อีกเป็นสิบสิบปีโดยไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ ต่างมีการ
เราก็ไปที่บ้านของนายตองนะฮะ ซึ่ง นี่ นี่ฮะ คือไม่อยู่บ้าน เจอไหม เจอเหรอ
แต่เจอคนรู้จักที่มาช่วยดูแลบ้านให้ ไม่ใช่ตองฮะ คนนี้ไม่ใช่ตองเนาะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ ในตองเนี่ยมาบ่นให้ฟังบอกถูกอดีตภรรยาขโมยทรัพย์สิน
ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ได้เบอร์โทมาโทไปหาในตองเลยตองบอกตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่

ใช่นี่บ้านอยู่อ่างทองแต่ตองบอกตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่
ที่มีปัญหากับอดีตภรรยาเนี่ยตองอ้างว่าจับได้ว่าเขามีชายอื่น
ก็เลยหย่ากันยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกาย
ส่วนเรื่องคลิป ในตองอ้างว่าทางภรรยาเนี่ยตอนนั้นก็ยินดีให้บันทึกเอง
ตอนที่มีอะไรกัน นะ แล้วภรรยานี่แหละเป็นคนหากล้องมาเอง
ยืนยันว่าไม่ได้ส่งให้ใครด้วย มันหลุดเพราะโทรศัพท์หาย
เราติดเองเหรอ แม่แล้วมันจะหลุดอะไรเฉพาะเจาะจง
หลุดไปถึงบรรดาเพื่อนของผู้เสียหายเขา
แถมคนที่ขโมยไปรู้ด้วยนะว่านี่คือตองอะเพราะใช้ชื่อตองด้วย
ถ้าโทรศัพท์หายแล้วคลิปมันหลุดมันก็ต้องแบบเผยแพร่ในวงกว้างใช่ไหม
ไปขายต่อในแบบไอ้พวก เว็บดาร์กอะไรพวกนั้นใช่ไหม
นี่มันไปหลุดแล้วส่งต่อเฉพาะเพื่อนของผู้เสียหายเขาได้ยังไง
ที่ขู่เรียกเงินสองแสนแลกกับคลิปหลุดเนี่ย
ตองบอกไม่เคยขู่นะ เอาลองฟังดูก่อนก็แล้วกัน ค่ะ
ก็คือทะเลาะกันแล้วก็หย่ากันไปครับ ก็เรื่องเขาไปมีคนใหม่ครับเรื่องประเด็นนอกใจครับ ก็ตั้งแต่อยู่ด้วยกันนะครับนานแล้วเขาก็ยินดีให้มา
ก็มาชวนผมมีเซ็ก แล้วก็ให้บันทึกคลิปไม่ได้ส่งครับ เอ้ยแต่เขามีหลักฐานนะว่าว่าเราส่งไปให้เพื่อน
แล้วที่ที่เราไปขู่เขาว่าเอาเงินสองแสนมาแลกกับภาพ

แต่ที่พิมพ์ไปก็เขาบอกเขามีข้อความหลักฐานต่าง
มันมีเสียงด้วยนี่ มีคลิปเสียงอีกนะ
ท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าทางสพเมืองอ่างทองบอกว่าตอนนี้ก็รับแจ้งความแล้ว
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะฮะแล้วก็จะเรียกตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ถ้าไม่มาก็ต้องออกหมายจับตำรวจบอกก็ตามขั้นตอน